คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูความคืบหน้านะครับแล้วก็บรรยากาศ
ในงานสวดพระพิธรรมศพของคุณตาจรูนคุณตาซาเล้งวัย แปดสิบสอง ปีนะครับ
คุณตาก็ต้องเสียชีวิตลงหลังจากที่อาการบาดเจ็บสาหัส
จากการถูกนายจอร์ดทำร้ายร่างกายจนสุดหนักล้มหมอนนอนเสือ
เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สามครับของงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
ศพของคุณตาอยู่ที่วัดสุนทรารามหรือว่าวัดห่อหมก
อยู่ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรียุธยา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดเลยฮะบ้านเกิดเก่าแก่ของคุณตาจรูนเลยนะครับ
วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมอาชีพขี่ซาเล้งกับคุณตานะฮะ
ขับซาเล้งจากกรุงเทพมาถึงอายุทยาเลยนะคุณเขียนมาสอน
ชื่อว่านายอวรนายอมรบวรสุริกุลนะครับ
ก็ขับซาเล้งมานะครับใช้เวลาแปดชั่วโมง
จากดินแดงกรุงเทพ มาถึงวัดห่อหมกที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ
นี่ครับ โดยบอกว่าตั้งใจมาร่วมส่งเพื่อนที่รู้จักกันมานาน สามสิบสาม ปีนะครับ
แล้วก็ตั้งใจจะมาบวชให้กับคุณตาจรูนในวันที่สี่เมษายนนี้
วันชาปนกิจศพด้วยมาบวชหน้าไฟนะครับ
พร้อมฝากถึงในจอร์ดผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกาย
คุณตาจรูนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ว่าหัวใจทำด้วยอะไรถ้าเกิดครอบครัวของนายจอร์ด

อยากจะบอกว่าขอให้ในจอร์ดเนี่ยได้จำบทเรียนครั้งนี้
เป็นเหตุการณ์สำคัญของชีวิต
ครับ คนเราต่างฐานะเองแต่ว่าชีวิตเหมือนเท่ากันนะจิตใจชีวิตเหมือนกัน
จับชายพระเหลืองไปไปอยู่ไปสู่สุขติ เดี๋ยว
อโหสิเขาเถอะไม่ต้องไปเอาจิตใจอะไรเขาหรอกไปไปอยู่สุขติ
ชาติหน้ามาก็อย่ามาเกิดเป็นคนจนนะ

เวลาไปทำบุญไปขอพรพระเนี่ย
นายประพฤติมีพันธ์ลูกชายของคุณตาจรูนนะครับ
บอกว่าตั้งแต่พ่อเสียชีวิตก็ไม่เคยมีใครฝันถึงพ่อนะ
พ่อก็ไม่เคยไปหาใครแล้วครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ครับตนได้ฝันว่าพ่อเนี่ย
กลับไปนั่งอาบน้ำที่บ้านที่ย่านห้วยขวางนะครับที่กรุงเทพ
ตนก็บอกพ่อทุกวันว่าให้มาหาบ้างนะครับ
แล้วตนก็จะบวชให้กับพ่อด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องในจอร์ดที่บอกว่าจะบวชให้พ่อเนี่ย
จะบวชหรือไม่บวชตนก็ไม่สนใจแล้วไม่ขอถามด้วย
เพราะในจอร์ดก็ไม่เคยยืนยันว่าจะบวชหรือไม่บวชอะไรนะครับ

ที่เหลือก็เป็นเรื่องของนายจอร์ดจะคิดไตรรองเอาเอง
แต่ความรู้สึกตอนนี้ถ้าถามว่าโกรธไหม

แต่ไม่ให้อภัย
ก็พี่ก็บอกแล้วพี่ก็ไม่ได้

เออถ้ามันพูดก็บอกไปทุกครั้งอะนะบอกว่า

ว่าผ่านผ่านไปใช่ไหมพอเช้ามามันก็ลืมใช่ไหม พูดแล้วมันต้องทำได้ใช่ไหม พี่ก็บอกทุกครั้งอะ อืม จนพี่แบบไม่อยากจะบอกแล้วแบบบอกหลายๆครั้งน้า
โกนหัวมาเลยนุ่งขาวห่มขาวมา

บอกว่าเนี่ยโกนหัวมาก็เพราะว่า

เพราะว่าติดคดีอาญาอยู่ไง

ทางวัดเขาไม่บวชให้ก็เลยไม่ได้บวช

นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะที่ไปกราบศพคุณตาจรูน

เพราะว่านายจอร์ดเขากราบเสร็จเขาก็รีบขึ้นรถไปเลย

เดี๋ยววันเผาศพคุณตาเนี่ย
จอร์ดก็จะบวชหน้าไฟอะไรให้อะไรอย่างนี้
แต่ทางลูกเขาก็ไม่อยากสนใจแล้ว

ก็ไม่เคยทำได้สักครั้งพูดมาแต่ละอย่าง

ส่วนงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณตาจรูนนะครับ

แล้วก็วันที่สี่เมษายนจะมีพิธีชาปนกิจศพ
เวลา สิบหกนาฬิกานะครับที่วัดสุนทรารามที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ